เรื่องของจุดที่ฉีดวัคซีนเน้นเกี่ยวกับเรื่องของกรุงเทพมหานครก่อนเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเกิดกลายเป็นดราม่าขึ้นมาเพราะว่ามีบางคนอาจจะฟังข้อมูลจากวิทยุเนี่ยนะคะ
อันนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครมีการชี้แจงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
แต่วันนี้มีอีกหนึ่งจุดที่มีการจัดเตรียมหรือว่าเซตระบบเพื่อเตรียมที่จะเป็นจุดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งวันนี้เองก็คือเป็นลักษณะของการทดลองระบบ
คนที่เข้าไปฉีดได้ก็คือย้ำว่าเป็นคนที่ลงทะเบียนก่อนนะคะเป็นคนที่ลงทะเบียน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเกาะติดบรรยากาศด้วยนะคะ
ติดตามเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะรายงานเข้ามาเชิญค่ะ
เชิญครับ ค่ะคุณสุภาชาคุณสืบสกุลคะเรียกได้เท่าที่เรามาสังเกตการนะคะ
จุดที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
สองวันแล้วนะคะยังก็เห็นบรรยากาศว่ามีประชาชนหลายคน
มีความต้องการที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
เป็นอย่างมากค่ะเมื่อวานนี้นะคะเราไปดูที่จุดให้บริการที่
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะมีคนมารอหลายคนเลยค่ะ
วันนี้ก็เช่นกันค่ะทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็มาสังเกต
บรรยากาศที่จามจุรีสแควร์นะคะตั้งแต่เช้าก็พบว่า
มีประชาชนมารอเพื่อที่จะขอเข้าฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
หลายคนเลยค่ะซึ่งบางคนนะคะก็บอกว่า
วันนี้ไม่มีคิวที่จะตรวจก็ต้องกลับบ้านไปค่ะ
ที่ชั้นสี่ของศูนย์การค้าจามจุรีสแควร์ค่ะได้ถูกจัดเตรียมพื้นที่
ใช้เป็นศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนฟรี
ตั้งแต่แปดโมงเช้าก็มีประชาชนทั้งที่กดจองฉีดวัคซีน
ระบบหมอพร้อมแล้วก็แอปพลิเคชันคิวคิวค่ะ
ซึ่งเป็นไลน์ออฟฟิเชียลของโรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
รวมถึงบางคนก็วอคอินเข้ามารอเพื่อที่จะต่อคิวฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าค่ะ ที่วันนี้นะคะศูนย์บริการวัคซีน
โรงพยาบาลจุลาลงกรจะเปิดให้บริการกับประชาชนเป็นวันแรก
ในเวลา บ่ายสองโมงวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาก็จะมาตรวจเยี่ยม ระบบการให้บริการของศูนย์ด้วยค่ะ
และจากการไปถามคนที่มารอฉีดวัคซีนก็บอกว่ามารอคิวตามข้อมูลที่ได้รับแจ้งนะคะ
ก็คือฉีดวันนี้เข็มที่หนึ่งค่ะเวลานัดหมายก็คือเก้าโมงเช้า
แต่พอไปถามกับเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อมูลใดนะคะ
บอกเพียงว่าจะเปิดให้บริการหลังนายกรัฐมนตรีมาตรวจระบบค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเซ็ตระบบซึ่งตนเองก็กลัวว่าถ้ากลับไปทำงานแล้วจะเสียสิทธิ์ที่จองค่ะ
วันนี้ก็ลางานมาด้วยนะคะยอมเสียเวลาครึ่งวัน
แต่มาเห็นการจัดการตอนนี้ก็สับสนว่าจะได้ฉีดวันนี้หรือไม่ไปฟังเสียงกันค่ะ
ดีใจนะที่ได้มาฉีดเพราะอย่างน้อยเราจะได้ช่วยป้องกันต่อใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเริ่มจะเสียใจแล้วล่ะเพราะเงียบเหลือเกิน
โอ้โหมาด้วยความลางงลางงานใช่ไหมฮะโอเคทำดียอมรับว่าดีนะฮะ
เราก็ต้องช่วยกันอะ มันถึงจะเอาอยู่ แต่แล้วก็ผมก็หาคำตอบไม่เจอ
ผมกลับไปทำงานไปรายงานเจ้านายก่อนแล้วค่อยแวะมาใหม่
แต่ยังไงผมก็ต้องขอฉีดครับ
เราก็จะได้ไปทำงานต่อหรือว่าแวะมาใหม่อะไรประมาณนี้ ค่ะเมื่อสักครู่เป็นเสียงของคนที่กดลงทะเบียน
จองวัคซีนในระบบนะคะก็มีเสียงของคนที่
อินเข้ามานะคะเพื่อที่จะรอฉีดวัคซีน
เช่นกันนะคะก็บอกว่าลงเข้าไปกด ลงทะเบียนจองในระบบหมอพร้อมแล้ว
แต่ก็เลือกโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะแล้วก็โรงพยาบาลที่เลือกก็ไม่ได้อยู่
ในระยะเวลาที่อยากจะฉีดจึงหวังว่าวันนี้ค่ะ
เผื่อจะโชคดีนะคะจะมีสิทธิ์ได้ฉีดวัคซีนที่ศูนย์นี้กับเขาบ้าง
ซึ่งก็มารอตั้งแต่เช้าเช่นกันค่ะไปฟังเสียงของประชาชนที่
ตอนยังไงก็คือต้องลงทะเบียนผ่านแอปก่อนหรือเปล่าผมยังไม่รู้
เห็นในอินเตอร์เน็ตว่าแบบว่าที่นี่มีค่ะ
คือเมื่อวานมาดูที่มิดทาวน์ด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ก็ยังไม่ค่อยได้
เขาคือเหมือนไม่ได้มีเจ้าหน้าที่

ค่ะคุณสุภาษาราคุณสุดสกุลค่ะข้างหลังนะคะ
ก็เป็นพื้นที่ที่จะจัดเตรียมไว้ให้กับนายกรัฐมนตรีที่จะมาตรวจเยี่ยมระบบของศูนย์บริการฉีดวัคซีนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยังมีการจัดเตรียมความพร้อมกันนะคะ
ทั้งเรื่องของเก้าอี้เรื่องระบบของการทำงานนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะเซ็ตระบบค่ะ
ในเวลาสิบสี่นาฬิกานะคะตามกำหนดการนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะเดินทางมาที่ศูนย์นี้นะคะ
เพื่อที่จะตรวจเยี่ยมระบบค่ะแล้วก็หลังจากที่นายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมระบบแล้วนะคะ
ก็จะเปิดให้บริการฉีดวัคซีนให้กับ กลุ่มบุคลากรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแนวหน้าค่ะ
รวมถึงได้มีการเพิ่มเติมมานะคะว่าประชาชนที่มีการจดกดจองคิวไปได้มาฉีดวันนี้ค่ะ
ก็อาจจะให้บริการหลังเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งก็ต้องย้ำเลยนะคะว่าการประชาสัมพันธ์ของการที่จะรณรงค์ให้คนมาฉีดวัคซีนในศูนย์
ฉีดวัคซีนของแต่ละจุดในกรุงเทพหานครนั้นนะคะ
ก็จะต้องเพิ่มการประชาสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าจากการพูดคุยกับประชาชนหลายคนก็บอกว่า
พอทราบข่าวนะคะว่าจุดนั้นจุดนี้จะมีการฉีดวัคซีนค่ะประชาชน
ก็เดินทางมานะคะเพื่อที่จะรอฉีดวัคซีนค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจามจุรีสแควร์ค่ะ
ครับขอบคุณนะฮะย้ำชัดกันแบบนี้นะฮะว่า
การที่เปิดห้างฉีดวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงนี้
ถือว่าเป็นการทดลองทดลองระบบการฉีดวัคซีนต่าง
ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่การฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล
คือทดลอง สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคมถึงวันพรุ่งนี้
และถ้าจะเปิดใช้จริงใช้การได้จริงคือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ข้อสองที่ต้องย้ำคือเป็นการฉีดให้กับบุคลากรหน้าด่าน
และอาสาสมัครที่ทำงานเกี่ยวกับการให้บริการ
ด้านการฉีดวัคซีนจิตอาสาอะไรต่างเหล่านี้
เจ้าหน้าที่ประจำท่าอากาศยานการไฟฟ้าการประปา
การท่าเรือพนักงานเก็บกวาดขยะครูบุคลากรทางการศึกษา

แต่รอการจัดสรรวัคซีน แล้วถึงจะเรียกท่านอีกครั้งหนึ่ง อืม ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญที่ต้องให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน